การจัดเตรียมภาชนะแบบธรรมชาติซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเชื้อสายมอญที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีคือการทำกระทงปากกระจับ
บางบ้านก็เรียกว่ากระทงปากนกกระจิบเพราะเมื่อพับแล้วจะเห็นมุมแหลมเล็ก
ซึ่งเกิดจากการทับซ้อนไขว้หลังจากที่กลัดด้วยไม้กลัดแล้ว
โดยจะใส่อาหารข้าวหวานในชุดข้าวแช่เครื่องเคียงเพื่อนำไปถวายพระสงฆ์
และสำหรับใส่เครื่องสังเวยหอยเสมือนสังกรานนอกจากนี้ยังนำใบตอง
มาทำเป็นกรวยดอกไม้ทูบเทียนในสำรับข้าวแช่ที่จัดถวายพระ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน